คำถามนี้หน่อยเหมือนทำข้อสอบแล้วกันนะ
ข้อใด ข้อใดคือกฎหมายสูงสุด
กไก่รัฐธรรมนูล ขอไข่พระราชบัญญัติ
คอควายพระราชกำหนดงองูข้อบังคับสภาคุณวรพรตอบว่า
คือถ้าเป็นข้อสอบปกติเนี่ยรัฐธรรมนูลก็ต้องใหญ่สุด
ข้อสอบปกติ แต่ถ้า ข้อสอบปกติเออใช่ ค่ะแต่เราไม่รู้ว่าอาจารย์ถามถึงยุคไหนสมัยไหน อ่า
ถ้าเป็นปัจจุบันก็อาจจะตอบแบบนี้ไม่ได้คะแนนแน่เลย
เมื่อวานอาจารย์สิริพันธ์ที่นั่ง กับเรา ที่นั่งกับเราตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับอืม ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เป็นกังวล ผมนะกลับบ้านไปดูไทยรัฐนิวโชว์ต่อ
อาจารย์กฎหมายทุกคนนะครับเอามือ
หน้าผาก ขนาดอาจารย์บวรศักดิ์อุวโนท่านร่างรัฐธรรมนูญมากี่ฉบับ
ท่านสอนรัฐมนูลมาสามสิบปีท่านบอกว่าสงสัยต้องเลิกสอน
อันนี้ตอนนี้หลายคนกังวลนะคะกังวลกลัวเด็กถาม
แล้วเวลาตอบเนี่ยมันตอบยาวไม่รู้จะตอบยังไงให้เด็กเข้าใจ
คุณผู้ชมตอบอะไรครับกไก่หรืององูครับ
เขาบอกว่าเท่าที่เรียนมาตอบกอไก่แต่ดูสถานการณ์จริงเมื่อวานนี้ตอบงองู
บางคนบอกว่าจากคำถามข้อนี้ใครเรียนก็ต้องรู้พอเจอเมื่อวานไปกันไม่เป็นเลยนะครับ
ส่วนปฏิกิริยาของประชาชนที่เขาโพสต์นะครับนี่คนตอบมาเพียบเลยฮะนะครับ
ส่วนปฏิกิริยาของประชาชนที่โพสต์ข้อความ แสดงความรู้สึก นี่ฮะแล้วก็ติดแฮชแท็ก นี่ ค่ะ
ทำไมไปเลือกตั้งทำไมนะครับแล้วก็มีแฮชแท็กนี้เยอะเลย
คุณผู้ชมมีคนไปดูมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งแล้ว หนึ่งพัน โพสต์แล้ว
นะครับออกมาโพสต์นะครับตอนที่ตัวเองไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยฮะ
วันที่สิบสี่พฤษภาคมมีข้อความประกอบบอกว่าวันนั้นทุกคนมีความหวังมากเลย
ส่วนตอนนี้เอาให้เต็มที่ประชาชนไม่มีความหมายอะไรอยู่แล้ว
เมื่อวานนี้เจอการโพสต์ในลักษณะแบบนี้หลายโพสต์มากเลยนะ นะครับ
ใครที่เก็บนะครับความทรงจำเอาไว้ไปเลือกตั้งเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
เมื่อวานนี้เอามาโพสต์หมดเลย คือเยอะพอๆกับแฮชแท็กเลือกตั้งไปทำไม ใช่
หลายคนก็โพสต์นะครับว่ากำลังดูอยู่หน้าจอแม่เจ้าของคลิปนะครับ
นี่นะฮะนั่งดูคุณพิธาอยู่นะครับเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องเนี่ย
กรณีถือหุ้นไอทีวีหลังจากนั้นนะครับพอสภาลงมติไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกซ้ำได้
ในคลิปนะคุณแม่คุณแม่น้ำตาคลอครับ คุณแม่น้ำตาคลอแล้ว
น่าจะลุกเดินออกไปพร้อมกับคุณพิธาวางบัตรประจำตัวนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูปฏิกิริยาของของคนนะของคนโดยทั่วไป
อีกหลายคนแชร์คลิปคนในครอบครัวก็ดูหน้าจอทีวีเหมือนกันนะครับ
ติดตามสถานการณ์การโหวตนะครับเมื่อวานนี้ก็ชาวเน็ต
จำนวนมากมาแสดงความเห็นว่าเป็นเหมือนกันทุกบ้านร้องไห้เหมือนกันครับ
นี่คือความรู้สึกของนะครับประชาชนที่เขาติดตามข่าวสารเมื่อวานนี้ครับ
ต้องบอกว่านาทีที่คุณพิธาลุกขึ้นยืน
กล่าวคำลาในที่ประชุมลาท่านประธานในที่ประชุม
แล้วก็วางบัตรแล้วก็โบกมือลา
เป็นภาพที่ทุกคนเนี่ยคือได้รับรู้รับทราบเหตุการณ์
แล้วก็มีความรู้สึกร่วมไปพร้อมกัน